ที่นักแสดงอารมณ์ดีกันบ้างนะคะคุณแจ๊คแฟนฉัน
ใกล้วันแห่งความหวังของเราแบบนี้คุณแจ๊คไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ

ขยับเข้ามาฟังใกล้กันหน่อยแล้วกัน
ขณะที่กำลังถ่ายละครอยู่เกิดมีกิ่งไม้มันตกลงมา
เกือบโดนหัวนักแสดงสองคนเจ้าตัวบอกว่าเออถ้าโดนหัวนี่คือแตกนะ
หัวแตกเลยนะตอนได้ยินก็ตกใจไม่รู้ทำอะไรทำอะไรไม่ถูก
เลยไปคว้ากิ่งไม้ที่มันหล่นลงมาแล้วเอาแป้งมาทาซะเลย
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปชม คลิปพร้อม กันนะคะต้องรอไปถึงต้นเลย
ว่าทาแป้งบนกิ่งไม้ที่ตกลงมาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างได้อะไรบ้าง
ไปดูค่ะ เก้าห้า ถ่ายละครอยู่ครับแล้วต้นไม้ต้นนี้ครับ
ล่วงลงมาครับ โดนใคร เป็นเกือบโดนนักแสดงนะครับ
เหมือนสองคนนอนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นนักแสดงครับ อายุเท่าไหร่
เขาอายุเท่าไหร่ อายุเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าล่วงมาเมื่อกี้ตายได้ครับ
แต่สำคัญคือต้นนี้เรามาขูดว่าได้เลขอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะบอกนะครับ
เปลี่ยนมุมหน่อย ขอบคุณครับ สักพักหนึ่ง ยักไปโรงพยาบาลครับเทียนตำเขาง่ามนิ้ว ใช่อักเสบนิ้วอักเสบ ไปโน่นเลย
ไปถูที่ต้นเลยหนวด
เก้าห้า เฮ้ย

รอลุ้นอยู่ตั้งนานตามนั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ย้ำแล้วนะจ๊ะงานนี้ค่ะคุณพ่อสุดหล่ออย่างดีเจแมน
ยังต้องแวะเข้ามาคอมเมนต์แซวนะรวมถึงนางเอกสาวคุณออมสุชาด้วย
ก็เข้ามาพิมพ์ตัวเลขปริศนาไว้ด้วยเช่นกันส่วนแฟนคลับที่ตามแจ็คมาทุกงวดค่ะ
บอกเลยว่าถ้าเกิดถูกขึ้นมาจริงนะก็จะแบ่งให้นะจ๊ะ
ถ้าคนถึงขั้นบอกว่างวดที่แล้วเนี่ยขายประตูหน้าต่างงวดนี้
คงต้องขายฝาบ้านแล้วละมั้งนี่ค่ะ อะก็รอลุ้นกันนะคะ

ใกล้วันประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วนะคะ